ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปพะเยา ไปดูนี่หน่อย ต้นไม้เขาบอกว่าต้นไม้เนี่ย ไปอีกแล้ว
ต้นไม้ที่แบบว่าแมนชายเต็มตัวเลยจ้ะ

พาไปดูต้นต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ที่เขาเชื่อกันที่เขาว่ากันว่าต้นนี้ดูปั๊บรู้เลย
เป็นต้นไม้แมน
ต้นไม้ปกติก็เหมือนกันทั่วไปคุณชนะ
คุณชิสาคุณดูให้ดีต้นนี้มีความเป็นแมนที่ยาวมาก
คือมันยาวสูงขึ้นไปไง สูงยาว
มันยาวสูงขึ้นไปไง เนี่ยคุณผู้ดูคุณผู้ชมดูคือความกว้างของมันนะ
ลำต้นนะมันประมาณสักสิบนิ้วแต่ว่าความสูงมันสูงมาก
แล้วมันมีบางส่วนที่ยื่นออกมาแสดงความเป็นผู้ชาย
มันมีกิ่งงอกออกมา เอาประมาณนั้นแหละ
ชาวบ้านเขาบอกว่าต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นไม้เต็งนะครับ
ซึ่งยืนเด่นขวางอยู่ที่บริเวณกลางถนนภายใน
วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีพะเยา
คือต้นนี้มันอยู่มานานแล้วตั้งประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้นะครับ
ความสูงก็สิบห้าเมตรขนาดลำต้นอย่างที่บอก

สักหนึ่งคนโอบไปแหละไอ้ตัวต้นไม่ได้กว้างใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอก
แต่มันก็พอสมควรพอสมควรแต่ไอ้ที่แปลกอะ
เขาบอกว่ามันยืนยืนต้นเป็นนักเลงกลางถนนเนี่ยนะ

ชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเออเนี่ยต้นไม้เนี่ยมีความเป็นผู้ชายจริง
มันก็ยื่นออกมาแบบในลักษณะที่แปลกประหลาด
เอาอย่าไปสนใจอะไรตรงนั้นมากให้ดูแบบว่าเป็นต้นมงต้นไม้ที่ธรรมชงธรรมชาติ
อยู่ข้างถนนก็เพิดเพลินเจริญใจ
เขาบอกว่าทางวิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีของพยาวเนี่ยนะฮะ
จะทำการอนุรักษ์ต้นไม้ต้นนี้เอาไว้
ก็ต้องอนุรักษ์แหละต้นไม้ทุกต้นมีคุณค่า

ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นต้นไม้ก็ช่วยกันอนุรักษ์ดูแลเอาไว้นะคะ